เป็นไงบ้างคะกระแสข่าวที่ที่ที่มีมาเนี่ย

เครียดใช่ไหม รับไม่ได้ อืมแล้วเห็นว่าครูปอย อ่าลาออกหรือว่ายังไงอะครับ รับไม่ ได้ ใช่
พี่ก็ต้องเข้าใจเนาะสื่อ สังคม ออนไลน์ อืมอืม
อืม มันก็มีผลกระทบต่อการทำงาน บางครั้ง อืม
ภาพภาพโป๊ที่ไม่ใช่เราอย่างเงี้ย ค่ะ อืม อืม อืมอืมอืมอืม ไอ้ภาพ

แต่ตอนนี้ก็คือเครียดอะเนาะเพราะว่าเจอเจอข่าวแบบนี้เนี่ย
ค่อนข้างเครียดมาก อืม
เห็นได้ข่าวว่ากำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ใช่ไหม

เราจะแจ้งความ ใช่ไหมอืมแต่ตอนนี้คืออยู่บ้านที่ไหนอะครับ ใช่ค่ะ
ที่ที่ลพบุรีนี่แหละฮะ จากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย ใช่ค่ะ
ครูปอยอยากจะบอกอะไรกับสังคมไหมเพราะว่าแบบโอ้โห บางบางข่าวมันก็ไม่จริง
บางข่าวมันก็จริงหาว่า เอาเงินมาทำศัลยกงศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ครูบอยที่มีสื่อไป เล่นน่ะ อืม ไม่ไม่จริงเลยค่ะ เรื่องนั้นก็
ไม่ทราบว่าที่เขาไปสัมภาษณ์มานั้นใช่เพื่อนสนิทจริงๆหรือเปล่า
ถ้าเพื่อนสนิทจริงๆจะทราบดี ว่าปอยเนี่ย ทำมาก่อนที่จะ
จะฝึกตีกอล์ฟอยู่แล้ว ใช่ไม่ไม่ได้แบบที่จะต้อง อืม
อ่ามาให้กันมาอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะงาน แต่งที่ออกไปนั่นก็เป็นทางบ้านปอยทั้งนั้นอืม
อืมเนี่ยเพราะว่ามันมีช่องหนึ่งเขาเล่นแล้วเขาบอกว่า แบบไปทำศัลยกรรม
เอาเงินไปซื้อของแบรนด์เนมเป็น สาเหตุให้ ผอ ก๊อฟต้อง ไปยิง ไม่ จริงค่ะแบรนด์เนมไม่ได้ใช้นะคะ
ถ้ามาดูดีๆถามคนรู้จักได้หมดเลย แบรนด์เน มที่พูดนี่หมายถึงอะไรบ้างเนี่ย อืม
เห็นเขาบอกกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ค่ะซื้อตามตลาดนัดทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ
คือถามว่า ตัวเราไม่ได้มีความผิดเรา อ่า ก็บอกตามที่เรารู้ทุกอย่างแล้ว อืม อืม
คือแล้วสังคมออนไลน์มาเล่นเรา ลักษณะเนี้ยอยากจะถามเหมือนกันว่า อืม
จะไม่ให้ปอยมีที่ในสังคมเลยเหรอปอยก็ต้องทำงาน อื
คนปกติทั่วไป ใช่ ค่ะว่าทุกวันนี้ก็เครียดเครียด อืม อืม อืม
เนี่ยคือเราก็อยากจะให้ครูปอยออกมามาพูดอะไรสักสักอย่างหนึ่ง
เพื่อที่จะแบบว่า ว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีส่วนรู้เห็นกับ
เหตุการณ์อะไรอย่างนี้เลยเนี่ย ไม่นานอะไม่นานแน่ไม่นานแน่ที่ปอยจะออกไปพูดคือแต่ตอนนี้ปอยไม่พร้อม โอ